มีภาพเหตุการณ์ตำรวจปราบปรามเรื่องของยาเสพติดนะครับ
ใช่ค่ะเป็นพ่อค้าที่เขาส่งกัญชา
คือตำรวจเนี่ยนะคุณผู้ชมไปขับรถปาดหน้า
รถที่ขนกัญชามาสามร้อยกว่าโล

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ราชบุรีค่ะ
แล้วรถคันนี้เขามาจากอีสาน
เตรียมจะเอายาเสพติดลงใต้

ชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปไว้ได้เขาบอกโอ้โห
เหมือนกับถ่ายหนังเลยดูค่ะ นี่อย่างกับถ่ายหนังเลยผม มากระซ้อสองคนจะไปหัวหิน โอ้ย รถใหญ่รถใหญ่ ผม เออ โห รถใหญ่มากเลยอะ เป็นลังขนาดนี้เลย

ผมกับซ้อก็ต้องจอดไว้ก่อน
เพราะเขาสกัดกันอยู่สกัดรถกันอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจก็รวบได้ยกแก๊งนะคะ

ซึ่งตำรวจภูทรภาคเจ็ดเขาก็เปิดปฏิบัติการนะคะ

ขณะที่กลุ่มพ่อค้าเขาไปรับกัญชามาจากอีสาน
น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะคะที่บอกว่าเห็นเยอะๆเนี่ยคือ สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมแน่
แล้วก็เตรียมจะส่งไปที่ภาคใต้
ตอนที่ซื้อมาโลหนึ่ง
แต่พอไปขายที่ใต้ราคาอัพขึ้นค่ะ
เป็นสี่เท่าตัวคือโลละหมื่นแน่
ซึ่งพฤติการของแก๊งค้ากัญชากลุ่มนี้เนี่ยนะคะ

คือมีรถเก๋งก่อนส่งไปก่อนเป็นแนวหน้าสองคัน
เพื่อไปดูลาดเหลาว่าข้างหน้าจะมีด่านตรวจหรือเปล่า
ถ้าเกิดเจอจะได้บอกกระบะคันที่ขนกัญชา

แต่รอบนี้ไม่รอดค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยแกะรอยจับได้ยกแก๊งเลย
รถสามคันกับคนขายกัญชาอีกหกคน
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
จากเหตุแรกเราไปดูอีกจุดหนึ่งบ้างค่ะ
ที่หนองบัวลำพูทหารตำรวจก็สนที่กำลังกันนะคะ
บุกเข้าไปในบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม่มีเลขที่
อยู่ที่ตำบลหนองสวรรค์ที่อำเภอเมือง
ได้ของกลางมาเป็นกัญชาอัดแท่ง
น้ำหนักประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ได้ยาบ้ามาอีก หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ด
รวมถึงผู้ต้องหาหกคนในหกคนเนี่ยมีเยาวชนอยู่สองคนนะคะ
ซึ่งเป็นการจับกลุ่มที่ขยายผลมาจากกรณีที่ผู้เสพเป็นวัยรุ่นอยู่ในพื้นที่
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคุณผู้ชมเห็นเม็ดยาบ้าที่มันสีชมพูแบบ
Shocking Pink สีชมพูสดใสแบบนี้ไหม มันเป็นยาสูตรใหม่ เพราะว่าผสมยาบ้ากับยา ครับ
ปลุกเซ็กเขาคิดค้นมาจะขายช่วงนี้เลยวาเลนไทน์เนี่ยแล้วเน้นไปที่กลุ่มคือ
วัยรุ่นชายหญิงเพราะว่าเวลาเสพยาบ้าเม็ดสีชมพูสดแบบนี้ไปแล้วเนี่ย